สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสาลายเสือ สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะมากัดกันให้สะบัดกันในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
วันศุกร์แล้วอยากให้คุณผู้ชมมีความสุขกันทุกคน
บางคนบอกว่าโอ๊ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็จะมีความสุขแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พักแล้ว
เสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายคน
ส่วนบางคนบอกว่าอุ้ยฉันพักตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วจ้า
ก็บางคนก็เลิกเร็วไง เออ เอาเหรอ คือหยุดก่อนครึ่งวันอย่างเงี้เหรอ
ประมาณนั้นเอาจริงบางคนครึ่งบ่ายเขากลับบ้านแล้ว
มันก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้รถไม่ติดด้วย

ค่ะแต่ว่าเมื่อวานเราไม่เจอกันวันหนึ่ง
คิดถึงคุณผู้ชมเหมือนกันนะสบายดีกันไหมคะ
โชคดีกันหรือเปล่าหรือเจ็บช้ำมามาเป็นเพื่อนกันกับเรานี่แหละ
กำลังจะก้าวผ่านอยู่แล้วพูดพูดทำไม
คุณชนะเราก็อยากจะรู้ไงว่าใครสุขหรือว่าใครเศร้า
จะได้ชวนมาคุยกันในไลน์เราไง
ไอ้สุกก็ไม่รู้แต่ทางนี้เศร้า
นี่ก็เศร้าเหมือนกันเฉียดไปเฉียดมาเนอะคุณชนะเนอะ
ไลน์มานะจะได้พูดคุยกันระบายอารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ที่จังหวัดนนทบุรีครับตำรวจเร่งล่าวัยรุ่นยิงนักศึกษาก่อนวันสถาปนา
มสุวรรณภูมิเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์มีชายป่วยจิตเวชถือมีดอารวาสจะทำร้ายชาวบ้าน
เรื่องจบอย่างไรต้องติดตาม
หมอปลามาแววรอบนี้ควงแขนป้ารัตนาลงพื้นที่ช่วยป้าคนหนึ่ง
ที่ร้องเรียนมาว่าถูกวิญญาณบรรพบรุษเข้าสิงร่าง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงนี้น้ำมันขึ้นขึ้นอะไรมันก็น่าจะแพงขึ้นนะคุณชิสา
แน่นอนค่ะพวกสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าค่าบริการรถโดยสารต่างก็ขึ้นหมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งไลน์มาคุยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจอสภาวะแบบไหนกันบ้างเดือดร้อนยังไงถือว่ามาเล่าสู่กันฟัง
อย่างน้อยบางทีเรามีความเครียดเนี่ยได้บอกเล่าบ้างก็น่าจะดีขึ้น

แต่จะพาไปที่นี่นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับบอกเลย
ขึ้นยันน้ำมันที่จะใช้ทอดปลาทองโกแต่อย่างนี้ไปดูสินค้าในตลาดกันก่อน
เรื่องของเห็ดเห็ดครับคุณผู้ชมก็ราคาขึ้นเยอะ ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะไปเจอกับแม่ค้าในตลาดศูนย์การค้าอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรบ่นเลย
เอาดูดิเห็ดพวกนี้ราคาขึ้นหมดเลยนะจากแต่ก่อนนะเอาจริง จากเดิมเนี่ย ไม่ถึงร้อยบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดที่ผมพูดถึงคืออะไรเห็ดฟางกับ เห็ดนางฟ้าสองเห็ดเนี่ยเป็นเห็ดยอดนิยมที่มักจะมาทำอาหารกัน ค่ะ
ใช่ ตอนนี้เนี่ยราคามันพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคุณชิสา
แบบนี้ซื้อไม่ไหวนะคะแม่ค้าเลยบอกว่ายอดขายลดลงมากค่ะคุณชนะ
และไอ้สาเหตุที่เห็ดทั้งสองชนิดมันแพงขึ้นคือเขาบอกว่านอกจากสภาพอากาศที่ทำให้เห็ดมันออกน้อยแล้วนะ
คือฝนตกก็จริงแต่มันร้อนซะละเกินค่ะอะยังมีเรื่องของค่าขนส่งที่มันสูงขึ้น
ตามราคาน้ำมันอีกด้วย แล้วทำยังไงดีล่ะถ้าไม่กินเห็ด เห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าเนี่ย นี่ไงนี่ไง
ลองเปลี่ยนไปกินเห็ดอย่างอื่น เขาบอกมีเห็ดลมเห็ดนางรมเห็ดหอมสดแล้วก็เห็ดเข็มทอง มีอะไรบ้าง
แต่ไอ้ที่ผมพูดมามันไม่ค่อยเป็นเห็ดที่ยอดนิยมไง อืมบางคนอาจจะมองว่ามันไม่อร่อยเท่าเนื้อสัมผัสมันไม่เท่าเห็ดฟางไง
ลองเปลี่ยนดูเห็ดเข็มเนี่ยเห็ดเข็มทองเนี่ยกินแล้วดีนะติดเลยแหละ แล้วใช่ ติดฟัน
ดิฉันกับคุณก็คือมีประสบการณ์แต่โอเคแหละเห็ดเข็มทองก็อร่อยแหละและมีประโยชน์ก็ลองปรับกันไปนะคุณผู้ชมนะ
จากร้านขายเห็ดเนี่ยแวะไปร้านอาหารเช้าที่หลายคนชื่นชอบหน่อยคุณนึกถึงอะไรคะตอนเช้าเนี่ย
จ๊กกับปลาท่องโก ใช่เลยค่ะขายคู่กันบางทีไม่กินโจ๊กกินน้ำเต้าหู้ได้ไหม ได้เหมือนกัน เออ
คือคุณมาลีคำพาลักษณ์นะช่วยกัน
สองสามีภรรยาขายปลาท่องโกตัวใหญ่

มีพวกแป้งถั่วเหลืองก็ขึ้นราคาแก๊สก็ขึ้น
ขึ้นไปหมดแล้วอะบางร้านเขาขายปลาท่องโกขึ้นราคาเหมือนกัน

คือแต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาบอกตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะ
รับส่งนักเรียนอันนี้ได้รับผลกระทบเต็มแน่

เขาบอกอย่างนี้ครับในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย
ผู้ประกอบการเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แต่ว่าตอนนี้ครับบรรดาผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน
เขายังไม่กล้าปรับขึ้นราคากัน

กลัวครับแล้วเป็นห่วงมาก
กลัวว่าผู้ปกครองจะสู้ไม่ไหว

พี่สุภาพันธ์ชัยศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
แกทำอาชีพขับรถรับส่งนักเรียนมาเป็นสิบปีแล้ว

แกบอกว่าคิดค่ารับส่งเนี่ยนะ
ปกตินะเดือนนึงเนี่ยก็ตกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อคน

ถ้าเดือนหน้านะอะไรอะไรต่ออิมิอะไรมันยังไม่ดีขึ้น
ต้องขอขึ้นอีกคนละร้อยก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อคน
ค่ะในฐานะผู้ประกอบการเองก็คงต้องขอความร่วมมือ

ในฐานะผู้ปกครองคุณชิสา

มันก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นเองได้
แล้วก็ต้องพึ่งเขาใช่ไหมแล้วก็ต้องยอมจ่ายเขา
แล้วเราก็ต้องทำงานให้เยอะขึ้นถูกไหมคะคุณ

คืออะไรที่ปรับตัวได้ปรับไปนะคะ

แล้วก็ให้เขาช่วยเหลือ

ก่อนที่จะเครียดไปกว่านี้เราพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ภารกิจหมอปลาหน่อยดีกว่า
คิดถึงเหมือนกันนะไม่ได้เจอนานแล้วล่ะ

มีคุณป้าคนหนึ่งแกบอกว่าแก
ถูกผีบรรพบรุษเข้าสิง
หมอปลาเลยต้องไปช่วยพอเจอกัน

ดูไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
นี้เลยนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นคลิปที่เขาบันทึกเอาไว้
ญาตินั่นแหละก็บันทึกเอาไว้เพราะว่าเห็นแล้วรู้สึกไม่ไหวจริง
ค่ะนี่ครับคือป้าตู่อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวบ้านหนองคลองใหม่
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามแกเกิดอาการประหลาด
คล้ายกับมีวิญญาณอะ วิญญาณผีอะไรก็ไม่รู้ล่ะเข้าสิงร่าง อ่า
ทางญาติเองก็พยายามเอาพระเนี่ยนะฮะมาห้อยคอไว้หวังว่าจะไล่วิญญาณออกไป
แต่สุดท้ายครับเอาไม่อยู่ ป้าตู่แกบอกว่าไม่ไม่เอา
สะบัดออกไปยังไงก็ไม่เอาแบบนี้นี่ดูท่าทางดิ ค่ะเนี่ยเนี่ยนะ
ชาวบ้านหรือญาติญาติเนี่ยเขาบอกเลยว่านี่เป็นอาการเริ่มต้นของผีเข้าสิง
คือสังเกตยังไงสังเกตตรงที่หน้าผากเนี่ยจะนูนขึ้น
ปากปากจะบวมแล้วหน้าตาเคร่งเครียดไม่พูดคุยกับใคร
วิญญาณเนี่ยที่มาสิงร่างเป็นร่างใคร
ป้าตู่บอกว่าเป็นวิญญาณของทวด
ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานค่ะป้าตู่แกก็มีอาการอ่อนลง
คล้ายกับว่าวิญญาณผีสิงเนี่ยออกจากร่างไปแล้วคุณชนะ

อย่างนี้เจอหมอปลาหน่อย

อยากรู้ว่าเจอแล้วเป็นยังไง
หมอปลาครับคุณผู้ชมครับเดินทางไปถึงที่นี่แล้วก็นี่เลย

ช่วงเจอกันจับไม้จับมือพูดคุยกันหน่อย
นี่นี่นี่หมอปลามาถึงเลยยังไง ก็พยายามจะสัมผัสนะสัมผัสตัวแบบเบาๆบางๆก่อนเอ๊ะดูซิมีวิญญงวิญญาณไหมเพราะหมอปลาแกมีเหมือนประมาณว่าสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ ค่ะ ใช่
แต่รู้สึกอย่างหนึ่งคือป้าตู่ตัวร้อนมาก

ตกใจหรือเปล่าแต่อย่างนี้หมอปลาบอกไม่เกี่ยวไม่ได้ตกใจอะไร
หมอปลาบอกว่าป้าตู่ป่วยแน่เลยก็ตัวร้อนอะ
ไม่เกี่ยวถูกผีเข้าหรอกเป็นไข้
ไปหาหมอเถอะแต่ญาติก็บอกอย่างนี้ว่า
เฮ้ยนี่มันอาการของผีเข้านะ
เพราะว่าก่อนที่หมอปลาจะมาถึงเนี่ยป้าตู่เนี่ยยังตัวปกติ
ตัวเย็นอุณหภูมิไม่เย็นไม่ร้อนแบบนี้นะคะ

แต่พอหมอปลามาถึงปุ๊บตัวร้อนจัดขึ้นมาเลย

งั้นทำไงดี หมอปลาก็เลยเรียกป้ารัตนามา

รัตนาน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ
คือเมื่อก่อนป้าแกเนี่ยเป็นพยาบาลมาก่อนไง
ป้ารัตนาเนี่ยก็เลยให้ช่วยมาดูป้าตู่หน่อย
มาแล้ว แล้วป้ารัตนาว่ายังไงไปฟังเสียงกันค่ะ หมอเขาบอกว่าจะตรวจเป็นคนแรกเลยนะ ร้อนนั่นแล้วก็นั่นจัดเลย ก็ต้องรักษาเรียกหมอมาตรวจ แล้วทำไงป้าแบบเนี้ย ป้าตรวจเบื้องต้นก่อนได้ไหมอะ หมอเขาบอกว่า
เป็นคนแรกเลยนะถ้าดูคนเป็นไม่เป็นแล้วให้ยาอะไรอย่างเงี้ย
ชีพจรดีไหมป้าป้าจับมา เขาก็เต้นดีนะ เป็นยังไงบ้าง อืม

ไปทั่วนะ ป้าแบบนี้เบื้องต้นต้องรักษายังไงครับ?

ก็ให้หมอตรวจดูอาการนะ
เป็นมากเป็นน้อยขนาดไหนนะ
ฟังหมอนะต้องฟังหมอ

เดี๋ยวคืนนี้จะสวด จริงจังให้กับพระฟังเลย
กลายเป็นว่าคุยไปคุยมา
ป้ารัตนาจะสวดแล้วให้พระลงโทษหมอปลาอย่างหนักเนี่ยเหรอ

ป้ารัตนาก็ช่วยดูแลเบื้องต้นอะเนาะ

หมอปลาเนี่ยก็เดินสำรวจรอบบ้านนะ

ดูสิจะสัมผัสพลังงานลี้ลับได้หรือไม่

สุดท้ายไม่เลย
ไม่ไม่ แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่
หมอปลาไม่สามารถสัมผัสถึงอะไรได้เลยครับ

หมอปลาก็เลยยืนยันว่าป้าตู่ไม่ได้ถูกผีเข้านะ
แต่ก็มีอาการป่วยปกตินี่แหละ
ส่วนที่ป้าตู่กรีดร้องขึ้นมา
เนื่องจากว่าอาจจะนะหายใจไม่ออกก็ได้
พอหายใจไม่ออกก็พยายามกรีดร้องทุลนทุรายใช่ไหม
ตู่จำเป็นต้องไปรักษาไปพบหมอนะ
ซึ่งหลังจากได้พูดคุยกันแล้วกับทุกคนเนี่ยนะคะ
ตู่ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มขึ้นมาดูเหมือนอาการดีขึ้นเห็นไหม
นี่ยิ้มแล้วยิ้มได้ยิ้มได้แล้วอะ
หมอปลาแนะนำต่อนะครับว่าถ้าอยากอาการดีกว่านี้นะ
อยากดีกว่านี้ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านหมอปลาไหม
จังหวัดเพชรบุรีจะช่วยดูแลรักษาให้
คือถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย
แน่นอนฮะมีเพื่อนแน่ก็คือ

ทั้งป้าตู่ป้ารัตนาสนุกสนานกันล่ะ

เรื่องความเชื่อคุณผู้ชมบางครั้งบางคราเราก็ต้องเข้าใจเขานะ
เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมในจุดตรงนั้น

แต่ยังไงซะเรื่องของการให้กำลังใจเนี่ย

อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องไปปรึกษา
ผู้เชี่ยวชาญก็คืออาจารย์ออสหน่อยนะคะ
อาจารย์ออสเป็นเกจิดังวัดสายไหม

ที่ต้องไปปรึกษาเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะ

เธอไปเห็นแม่ตะเคียนแล้วเธอก็ชมว่าสวยจัง
กลับบ้านไปตกดึกฝันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยมายิ้มให้
แล้วจากนั้นเธอก็มีอาการกรีดร้องจิกหัวตัวเองจนต้องพึ่งอาจารย์ออสนี่แหละค่ะ
ไปนะไปนะ หนูไม่มีร่างอยู่อะ นี่มันร่างกู ไปนะ จะหาร่างให้นะ เจ้าหาร่างให้หนูดิ หนูอยากมีผัว หาให้นะ บีมบีม บีมลืมตาลูก บีมเออ เออ โอ้โห
อะไรนะผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหม เธอตะโกนมาว่า ค่ะ อยากมีสามี
มาผิดที่แล้ว เอ้าใจเย็นแล้วกันจะถูกที่หรือผิดที่หรือเปล่า
ต้องมาช่วยดูแลกันหน่อยนะครับพระอาจารย์ออสเกจิดังเจ้าอาวาสวัดสายไหมนี่แหละค่ะ
ท่านก็เห็นผู้หญิงคนนี้มาแล้วมีอาการแปลก
บริกรรมคาถาโดยการใช้มีดหมอของขลังนี่แหละ ปากลงไปที่ศีรษะของเธอ
เบานะไม่ได้ปักจึ๊กลงไปนะ ใช่นะเป็นวิธีการปราบผีนั่นแหละ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าถูกผีตะเคียนเนี่ยนะสิงร่าง
พอทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะสังเกตเลยว่าผู้หญิงคนนี้เขามีอาการแปลก
กรีดร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดแล้วเหมือนพยายามต่อรองให้พระอาจารย์ออสเนี่ย
หาร่างใหม่ให้พระอาจารย์บอกว่าผีนางตะเคียนเนี่ยมาสิงร่าง
บอกอยากให้หาสามีให้ด้วย อ๋อมิน่าถึงได้ยินตะโกนมาว่าอยากมีผัว
เอออย่างนั้นเลยนะคะเพราะพระอาจารย์ออสแกทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้กลับไปสิงอยู่ในไม้ตะเคียนเหมือนเดิม อ้าว
ถาต่อนะคะแล้วก็มีการพรมน้ำมนต์ให้จนกระทั่งผู้หญิงคนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะ เอาเป็นว่าผีตะเคียนออกไปแล้ว แต่อยากรู้ว่าไปเจอได้ยังไง ทำไมถึง ไปซะแล้ว นั่นน่ะสิ
อย่างนี้หลังเสร็จพิธีนะครับทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับสาวรายนี้
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวว่า เธอเดินผ่านศาลเจ้าแม่ตะเคียนในหมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นเธอคิดในใจว่าทำไมเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่สวยจัง
นั่นคือสิ่งที่เธอคิดในใจนะพอตกดึกเท่านั้นแหละ
ขณะนอนหลับฝันเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยมายิ้มให้ ขนลุก
จากนั้นเรื่อยมาก็พบเหตุการณ์ประหลาดคล้ายถูกผีสิงบ้าง ยังไงอีก
อยู่ก็ชอบกลิ่นน้ำอบโบราณ
บางครั้งก็รู้สึกตัวแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้จิกหัวจิกผมตัวเองด้วย
ประหลาดนะใครเขาจะทำตัวเองแบบนั้น นั่นน่ะดิ
เลยบอกว่าแบบนี้ผิดปกติแน่นอนและยังให้ข้อมูลอีกว่า
ตะเคียนที่บอกว่าอยากได้ร่างเธอนี่นะคะมาทำให้เธอเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอก
ควบคุมตัวเองไม่ได้เธอเองก็พยายามขัดขืนต่อสู้
เจรจาต่อรองกับผีตะเคียนเหมือนกัน เจรจาว่าอย่ามายุ่งกับฉัน เจรจาด้วยเหรอ
แต่ยังไงก็ไม่เป็นผลค่ะเธอบอกว่าทำทุกวิถีทางแล้วจริงนะ
ยังไง ถึงขนาดว่าเปลี่ยนศาสนาเลยอะ
ไปนับถือศาสนาคริสต์เลยอะ คือกะว่าเออไม่ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วอะโอ้ไปอีกทางนึงแล้วนะ
แต่ก็ยังช่วยไม่ได้นางตะเคียนก็ยังมารบกวนเหมือนเดิม
เลยได้ร้องไปที่เพจสายใหม่ต้องรอดให้มาช่วยหน่อยช่วยยังไงอะ
ให้ช่วยไล่ผีออกไปด้วยเถอะแล้วพอมาเจอกับพระอาจารย์แล้ว
เธอบอกว่าสบายใจมากขึ้นและพระอาจารย์ท่านก็เตือนด้วยบอกว่า
มีสติอยู่กับปัจจุบันพยายามควบคุมตัวเองให้ได้
ท่านก็ให้กำลังใจมาแบบนี้ นะแล้วก็ทุกวันนี้นะคะ ครับ
ทุกวันนี้ยังไง ทุกวันนี้เธอก็ดีขึ้นนะคะเธอก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ช่วยหน่อยเพราะอะไร เขาเริ่มหยิกบีมแล้วก็จิกหัวบีม เรานอนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ คือเราหลับแล้วเขาก็มาดึงเราอย่างเงี้ยนะ
มือมันไปดึงเองด้วยครับถ้าเขาโกรธแล้วเขาก็จะหยิก
อันนี้คือเราเชื่อว่าเป็นเป็นผีตะเคียนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเป็นเขาค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเขาแน่นอน
เขาคิดว่าร่างนี้เป็นร่างเขา อ๋อคิดว่า ตัวเราคือร่างของเขา
ใช่ค่ะ เอาอย่างนี้เรื่องของการทำพิธีกรรม
ก็ว่ากันไปนะ แต่หลายคนก็ตั้งคำถามไง ความสบายใจ
สรุปแล้วเนี่ยเอ๊ะพระมาทำพิธีอย่างนี้
มันอะไรยังไงกันแน่ พระอาจารย์ออสเจ้าอาวาสวัดสายไหม ค่ะ
กล่าวไว้แบบนี้ว่าจากการที่ตัวท่านเนี่ยได้ทำพิธี
แล้วก็ป่าพรมน้ำมนต์ให้เอาจริงท่านก็ไม่ได้เห็นว่ามีวิญญาณอะไร
แอบแฝงในร่างกายหรอกตอนที่พูดคุยกันแรกเนี่ย
ก็พูดคุยกันปกติแต่คุยไปสักพัก ตัวผู้หญิงน่ะ
มีอาการจิกมือตัวเองบ้างกรีดร้องโวยวายด่ายาบคายออกมา
เพราะว่าเจ้าตัวอาจจะเห็นสารเจ้าแม่ตะเคียนบ่อยก็เลยคิด
แล้วก็นึกไปเองว่าโดนแฝงร่างมา
ตัวท่านนะครับท่านเทศให้ฟังเลยนะครับว่า
คนเราเนี่ยต้องมีสติตื่นตัวรู้คิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่

สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนตัวท่านเองมองว่า
คงไม่ได้มาสิงหรือแฝงร่างตัวของผู้หญิงคนนี้หรอก

ซึ่งบางครั้งบางครานะครับการที่พระท่านทำพิธีแบบนี้ให้
ผมให้คุณผู้ชมมองแบบนี้นะมันเป็นเรื่องของการให้กำลังใจนะ
ใช่มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการรักษา
มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันทับซ้อนกับความเชื่อ

แต่มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจในรูปแบบหนึ่ง
อย่างน้อยได้มาพบท่านแล้วเออนะฮะกำลังใจก็อาจจะดีขึ้นนะคะ
เล่าสู่กันฟังแบบนี้แต่อีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง
เป็นเรื่องราวของนักศึกษาทะเลาะกันค่ะคุณชนะ
เป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่น่าปลื้มเลย
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ

เจ้าหน้าที่เขาตรวจอาวุธเข้มเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
ก่อนหน้าวันสถาปนามีคนโดนยิงอะครับ
เข้าไป

เข้าไปเข้าไป ปืน

มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยก่อนวันสถาปนาปั้งปั้งปั้ง
แล้วเนี่ยครับดูวิ่งหนีตายเลย เนี่ย โอ้โห มาจ่อยิงอย่างนี้เลย อุ้ย
มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ ใช่โอ้โห โหดร้ายมากเลยนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับแสดงให้เห็นว่ามีผู้ชายสองคน
วิ่งหนีตายอยู่ริมถนนคู่อริก็วิ่งวิ่งตามมา พอชายคนหนึ่ง
เสียหลักล้มเท่านั้นแหละครับคู่อริที่วิ่งตามมากันหน่ำยิง
ผมขอใช้คำว่ากระหน่ำยิงเลยนะตามภาพที่เห็นเป็นอะไรที่โหดร้ายจริงฮะ
ค่ะ แล้วเพื่อนอีกคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเนี่ยก็รับมือปืน
กระโดดขึ้นท้ายรถแล้วก็ขับหนีออกไป แล้วเขาบอกว่าเท่านั้นไม่พอนะ หือ
ก่อนจะหนียิงใส่อีกหนึ่งนัดด้วย โอ้ โหเหตุการณ์มันเกิดที่หน้าร้านขายโรตีปากซอยนนทบุรีหก ซ้ำด้วยอะ ค่ะ
ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิจังหวัดนนทบุรี
ช่วงเย็นวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาครับ เราไปดูผู้ชายที่ถูกยิงอะนะคะ
คือนายสมาธิวิเศษพงพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปี นักศึกษาปีสี่คณะวิศวกรรมศาสตร์
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินี่แหละ ถูกกระหน่ำยิงหกนัด หกนัดคุณผู้ชม
เนื้อค่ะเนื้อเนื้อคนเนี่ยมันจะไปทนกระสุนปืนหกนัดได้ยังไง นั่นน่ะสิ
เสียชีวิตนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิตกำลังเดินข้ามฝั่งจากมหาวิทยาลัย
เดินมากับรุ่นพี่สองคนจะมาซื้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะกลับไปกินในมหาวิทยาลัย โอ้โห
ไม่ทันจะได้กินเลยค่ะก็ต้องมาเกิดเหตุซะแล้วซึ่งเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เป็นวันครบรอบ หกสิบห้า ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยก็เลยจัด
จัดพิธีศักระองค์พระวิศนุที่ตั้งอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยขึ้นมา ครับ
งานนี้ก็ต้องมีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันมาร่วมงานกันเยอะนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองนนทบุรีเนี่ยมาตรวจอาวุธด้วย
มาควบคุมมาดูแลความเรียบร้อยด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้าย
แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุขึ้น คุณผู้ชมครับส่วนการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ยิงนักศึกษาชั้นปีที่สี่เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ตามเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยนะครับทางชุดสืบสวนเนี่ยได้ไล่ตรวจสอบเส้นทางหลบหนี
เลี่ยงเมืองแล้วเลี้ยวซ้ายออกถนนรัฐนาธิเบส
มุ่งหน้าไปทางอำเภอบางใหญ่ส่วนประเด็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะนะน่าจะมาจากเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน

นั่นคือสิ่งที่ตำรวจบอกกับนักข่าวเรามา

โอ้โหอะล่ะคุณผู้ชมเรื่องของการทะเลาะวิวาดกันนะ

ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้วก็เฝ้าควบคุมดูแลอยู่นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เป็นเรื่องของผู้ชายป่วยจิตเวท

ก็เลยไปถืออาวุธมีดเนี่ยไล่ทำร้ายชาวบ้าน

เดี๋ยวพาผมไปขึ้นศาลเลย
โอ้โห วุ่นวายเลยอะ

ทำให้ตำรวจทั้งโรงพักแล้วมั้งเนี่ย

จับกลุ่มค่ะตำรวจสภเมืองอุตรดิษฐ์ตอนแรกเนี่ยเขาก็มาเกลี้ยกล่อมก่อนไง
คุยกับนายน้อยอายุหกสิบห้าปีคนที่ถือว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วก็เกิดอาการคุ้มคลั่งเนี่ยนะคะ
นายน้อยถือมีดมาแล้วก็พูดจาแบบกวนนะคะ
จับใจความไม่ได้หรอก ตำรวจก็เลยบอกเอ้าใจเย็นๆวางมีดลงแล้วมามอบตัวกับตำรวจ
นายเล็กก็ไม่ยอมง่ายหรอกค่ะนายน้อยสิ นายน้อยนะ
นายน้อยไม่ยอมง่ายเนาะก็พูดจาวกไปวนมานะคะแล้วก็ยังถือมีดด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอาการไม่น่าจะดีแบบนี้เดี๋ยวไปทำร้ายคนอื่นเดี๋ยวมันจะอันตราย
เดินอยู่แถววัดเนี่ยคุณชิสาวัดหนองผาจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
แล้วไม่ยอมปล่อยวางอาวุธไงกระทั่งนายน้อยหันหลังนี่โอกาสดี
เจ้าหน้าที่ยิงเลย ยิงปืนไฟฟ้านะคุณผู้ชมใส่แผ่นหลังคุณได้ยินเสียงไหม ค่ะ
ช็อต เนี่ยนี่คืออาวุธปืนไฟฟ้า ยิงไปแบบนี้แล้วก็เข้าชาร์จตัว ค่ะ
ก่อนจะพาตัวนายน้อยเนี่ยส่งโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ก่อน
เพื่อให้แพทย์รักษาเดี๋ยวว่ากันเรื่องของคดี
คืออย่างนี้ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นายน้อยเนี่ยคลุ้มคลั่งนะ
ถือมีดอารวาสไล่ฟันประชาชนที่สัญจรไปมาแถวนั้น
ซ้ำร้ายกว่านั้นคือกำลังจะทำร้ายแม่
แม่ที่กำลังอุ้มลูกวัยสองขวบอยู่อะคุณ
นะชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะคะ
ก็ถือว่าเคราะห์ดีแหละที่นายน้อยไม่ทันจะได้ทำร้ายใคร
แล้วตำรวจก็จับกุมได้เป็นที่เรียบร้อย นะคะ ครับ
ถ้าพูดถึงการป่วยเนอะก็ต้องรักษา
โอ้ยิงฝั่งเข้าหลังเนี่ยทะลุรอยสักเลย
หอยสักนี่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวบนท้องถนนกันบ้างนะครับ

รถบรรทุกปูนพุ่งชนท้ายรถกระบะขนมังคุด
ทำให้เสียหลักพุ่งเข้าร้านยา
โอ้โหเหตุการณ์น่ากลัวมากครับ
โอ้โห พนักงานครับที่อยู่ในร้านยาวิ่งหนีอุตลุดก่อนเลย

พุ่งมาแบบเนี้ยฮะนี่คือคลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านเพชรจันเพศัตริย์หมู่ห้า ตำบล ปัทวีอำเภอมะขาม
จังหวัดจันทบุรีจับภาพวินาทีนี้เอาไว้ได้
รถกระบะโตโยต้าสีขาวทะเบียนบใบไม้บใบไม้
เจ็ดศูนย์สอง จันทบุรีบรรทุกมังคุดมา
ขับมาบนถนนสายสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีมุ่งหน้าไปที่โป่งน้ำร้อน
แล้วถูกรถบรรทุกปูนซีเมนฮีโนสีเขียวทะเบียนแปดสามหกห้าแปดแปดนนทบุรี
ชนท้ายก่อนไงทำให้รถกระบะเสียหลัก

ใช่แล้วค่ะคือตอนนี้เจ้าของร้านพนักงานบอกตกใจมาก
วิ่งหนีตายกันจ้าละวันแต่ก็รอดนะ
หลบหนีทันอยู่เหมือนกันค่ะครับส่วนคนขับกระบะเป็นไงคะ
เขาบอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่ามีอาการจุก
ผมจุกผมจุกมียาแก้จุกไหมครับ
โอ้โหอยากซื้อยาเหรอคะแม่จอด
ความเสียหายประเมินมูลค่าเบื้องต้นนะครับ
ความเสียหายเนี่ยโหถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน

พังเป็นแถบอย่างนี้เลยครับ
เนี่ยฮะมีทั้งประตูทางเข้ากระจกด้านหน้าร้าน
แล้วก็ยาที่วางเอาไว้เสียหายหมดเลยอะ
เพศรัชกรหญิงจิราพรแซ่ลีอายุสามสิบสองปี

เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าเห็นรถกระบะบรรทุกมังคุดเนี่ย
กำลังเลี้ยวมาซื้อยาที่ร้าน
แต่เลี้ยวเข้ามาในช่องที่เป็นทางออกอะค่ะ

ใช่ค่ะเธอบอกถือว่ามันเป็นเคราะห์ไม่ดี
ครั้งนี้คงต้องไปทำบุญใหญ่เลยล่ะค่ะ รอดมาได้หวุดหวิดเนี่ยมี

เกิดว่าเรานั่งอยู่เนี่ยก็คือตอนแรกอาจจะเห็นว่าแบบเหมือนกำลังจะนั่งคุยกันตรงโซนที่ชน ก็เลยให้ให้คนออกแบบอะไปกินข้าวก่อนแล้วพ่อไปซ่อมไฟ ก็เลยแบบว่ายังไม่มาคุยเพราะปกตินัดกันเที่ยง

เออแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเฉียดฉิวรอดมาได้
พูดถึงสภาพของร้านหน่อยนะคะ
ตอนนี้ร้านขายยาปรับปรุงซ่อมแซมปิดชั่วคราวนะคะ
ก็ใช้ไม้อัดมาปิดกั้นส่วนที่ได้รับความเสียหายไปก่อน
นำโครงเหล็กนั่งร้านมาค้ำยันป้องกันคานด้านบนเนี่ยจะพังถล่มลงมา
แล้วก็รอช่างรับเหมามาประเมินราคาเพื่อซ่อมแซมต่อไปนะ
หลังจากนี้ต้องตั้งเสาเหล็กหรือวัสดุป้องกัน
เพราะว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
จริงครับคุณชิสาทางด้านตำรวจสภมะขามนะครับ
เชิญตัวคนขับรถกระบะและคนขับรถบรรทุกปูน

ก็คือนายรัตนาชัยศาสตร์ศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกปูนนะเอามาสอบปากคำก่อน
สาเหตุนะครับก็เกิดจากการที่ว่าเนี่ยฮะทางตำรวจเขาบอกนะ
ตอนนี้ได้ตั้งข้อหาไว้ให้คนขับรถบรรทุกไว้ก่อน

ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
เพราะว่ารถบรรทุกไปชนรถกระบะที่ขนมังคุดมาก่อนไง

ทำให้รถกระบาดที่ขนมมังคุดเสียหลักเข้ามาในร้านขายยา
แล้วตอนนี้เนี่ยนะก็เตรียมจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ตกลงค่าเสียหายกันในวันจันทร์ที่ยี่สิบมิถุนายนนี้
ตอนนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของประกันของรถทั้งสองคัน
ให้ร่วมกันตกลงเจรจากันไปก่อนนะครับ

อีกหนึ่งเหตุการณ์นะเป็นอุบัติเหตุรถใหญ่
รถพ่วงสิบแปดล้อขนปาล์มน้ำมันมา
แต่ไม่ทันจะได้มองทางอะเมอ
ก็เลยไปเสยท้ายรถกระบะที่จอดติดไฟแดง
กลายเป็นเหตุการณ์สลดแบบนี้ค่ะ
ว้ายคุณผู้ชมคะ ถ้า
ถ้าเราอยู่ในรถกระบะคันที่จอดติดไฟแดงอยู่

ดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง
รถเขาจอดติดไฟแดงใช่ไหมคะแต่สักพักนึงค่ะรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
มาแล้วค่ะตามลูกศรสีแดงเนี่ยพุ่งมาอย่างไว
แล้วชนท้ายยับเลยค่ะ คือเขาบอกว่ามัวแต่ดูข้างทางเพลินไปหน่อย จริง
คนขับรถพ่วงเนี่ยพอหันหน้ามาอีกทีร้องแหมได้คำเดียว ไปแล้วค่ะชนเลยค่ะ
โอ้โหเห็นแวบนะ กระบะเนี่ย หลังยู่ยับเลยอะ เออ อ่า
เนี่ยคุณผู้ชมเราถึงเอามาให้ดูไม่ได้ตอกย้ำซ้ำเติมโทษใครนะ
แต่แค่จะบอกว่าอุบัติเหตุนี่มันแบบเกิดขึ้นได้อะ
อย่าประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
ครับเปลี่ยนอารมณ์นะฮะมาดูความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกบ้างดีกว่า

คุณพ่อนะครับจะอุ้มลูกข้ามทางที่มีน้ำขังแต่กำบังดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

แต่โอ๊ยมันพลาดอะก็อย่างว่า
คือลุ้นนะคะ เราก็เอาใจช่วยคุณชนะคุณไหวไหมคะเนี่ย
เอา แต่พอลื่นแล้วเป็นการลื่นที่เอาพูดตรงๆนะ เอาดูกันใหม่

เอายังดีมันยังเป็นพื้นแบบนิ่มมันยังเป็นแบบโครนหน่อย

ทำไมงั้นแล้วก็โอ้โห

หน้ายู่เลย แต่แต่ คุณพ่อเจ็บได้เข้าใจว่าคุณพ่อคงยอมยังไงลูกปลอดภัย
ก็สบายใจลูกไม่เปียกก็โอเคแล้ว ใช่ค่ะ
ต่อไปก็หาที่ทางใหม่แล้วกันนะพ่อนะ

การสร้างอาชีพสร้างรายได้กับคุณจูดง

เขาออกไปสรรหาภารกิจดีมาให้เราอันนี้จะพาไปดูการทำเต้าหู้โบราณ
น่าสนใจมากนะคะไปติดตามพร้อมกันในช่วง

ซึ่งที่นี่ครับเขามีของขึ้นชื่อก็คือเต้าหู้ครับ

เขาทำกันมายาวนานกว่า เจ็ดสิบห้า ปีเลยเหรอครับ

ที่นี่ครับ ทำเต้าหู้อะไรบ้างฮะ ครับ อ่า

เต้าหู้เหลืองครับแล้วก็เต้าหู้กระดานครับ

แล้วเอาไปล้างหลายๆน้ำจนสะอาด
สะอาด จากนั้นก็นำไป

แบบนี้ครับเราเริ่มต้มในหม้อ
ไปใหญ่ที่หม้อต้ม
ก็จะมีท่อต่อเข้าเครื่องสลัด

ออกจากกันแล้วส่งน้ำถั่วเหลือง

กระทะใบใหญ่แบบนี้ครับ
ระหว่างการต้มก็จะได้ของแถม

จะถูกส่งมาใส่ถังแบบนี้เพื่อเตรียมท
เต้าหู้ขาวโดยมีส่วนผสมสำคัญคือดีเกลือ
ที่คุณหนึ่งกำลังผสมลงถังน้ำถั่วเหลืองอยู่ครับ
อ่าพี่ดึงครับอันนี้ใส่ดีเกลือเท่าไหร่อะฮะ อ๋อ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
ความเข้มข้นของถั่วแต่ละถังมันก็ไม่เท่ากัน
พอผสมเสร็จแล้วรอประมาณกี่นาทีครับถึงจะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากเต้าหู้ขาวที่เขาผสมดีเกลือ
จนเซ็ตตัวแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขาจะนำมาขึ้นบล็อกนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เต้าหู้ขาว

นี่เขาจะยกมาแล้วก็มาผึ่งตรงนี้ฮะ
เต้าหู้ขาวไปดูการทำเต้าหู้เหลืองกันบ้างครับ
ซึ่งวัตถุดิบสำคัญจะแตกต่างจากเต้าหู้ขาว
นั่นก็คือการใช้ผงเจี๊ยก่อแทนดีเกลือ
ซึ่งวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้
จะช่วยทำให้น้ำถั่วเหลืองจับตัวเป็นก้อน

พอเนื้อเต้าหู้เริ่มจับตัวแล้ว
เราก็ต้องรีบตักใส่แม่พิมพ์ที่ปูผ้าขาวบางไว้นะครับ
เสร็จแล้วก็ปิดผ้าขาวบางไว้ครับ

ก็น่าจะทับเพื่อที่จะให้มันเป็นทรงมากขึ้น
พอเต้าหู้ได้ที่ก็แกะออกจากแม่พิมพ์
แล้วเอามาใส่หม้อใบใหญ่ที่ต้มน้ำกับผงขมิ้นไว้
ก็จะได้เต้าหู้เหลืองเนื้อเด้งสีสวยแบบนี้แหละครับ

ส่วนเต้าหู้กระดานก็จะใช้ผงเจี๊ยกอเช่นกัน
แต่ในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ
ขั้นตอนการทำก็จะคล้ายกับการทำเต้าหู้เหลือง
แต่ไม่ต้องเอาไปต้มในน้ำขมิ้นนั่นเองครับ
ครับผมโรงงานเรานะครับมีช่องทางการขายออนไลน์นะครับ
ผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับชื่อว่า โรงงานเต้าหู้วัดไซนะครับ
โอ้ยกินสดเลยนะครับคุณผู้ชม
เนื้อนี่เนียนกริบรสชาติเข้มข้น
หอมกลิ่นถั่วเหลืองมากเลยล่ะครับ

เต้าหู้ขั้นเทพแห่งเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรี
ที่สะบัดทั่วไทยพามาชมในวันนี้ครับ
เดี๋ยวติดตามจูด้งกันต่อนะคะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลากันด้วยนะครับภาพ
ความสุขสนานในงานประเพณีบุญบ้างไฟ
สนานแน่นอนแล้วติดตามรายการต่อไปนะคะข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ หมดเวลาไปแล้วสวัสดี

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง